ความปราบปลื้มปิติยินดีของนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังในเมืองไทยบ้านเรานะคะ
สำหรับดี้นิติพงศ์หอนาคคือเอาจริงไม่ใช่แค่คุณดี้นิติพงศ์หอนาคหรอกที่รู้สึกปลาบปลื้มใจ
เมื่อได้เห็นสิ่งนี้เมื่อได้เจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชม
เนื่องมาจากวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาที่เจ้าตัวได้โพสต์ถึงภาพที่เห็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เวียนเทียนกับพระธิดาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับจู่ๆก็เสด็จลงจากรถพระที่นั่งในขณะที่ฝนตก
ทรงพระดำเนินตั้งแต่ถนนหน้าพระลานจนถึงศาลหลักเมืองซึ่งทรงเปรียบพระองค์อย่างแน่นอน
นั่นจึงช่วยยืนยันความคิดของตัวเองว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงเกรงใจประสบกนิกรเท่าที่ประสบกนิกรจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ล่าสุดดี้นิติพงศ์ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คอีกครั้ง
เล่าว่าจากสเตตัสของเขาเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานั้นมีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์
แต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองตกใจและคนปราบปลื้มจนบรรยายความรู้สึกไม่ได้
นั่นก็คือข้อความดังกล่าวถึงพระเนธพระกันพร้อมกับเล่าว่าตัวเองได้รับโทรศัพท์จากข้าราชบริพารระดับสูง
แจ้งให้ทราบว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีรับสั่งต่อทุกท่านที่ร่วมอ่านร่วมแบ่งปันร่วมถวายพระพร
รู้สึกปราบปลื้มในน้ำใจและความปรารถนาดีที่ท่านทั้งหลายได้แสดงต่อพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านมีกำลังพระไทยที่จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
รวมกับท่านทั้งหลายด้วยความสุขและเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและประชาชน
ส่วนในโอกาสนี้ทรงฝากคำขอบใจและพระราชทานกำลังใจมาสู่ทุกท่านในโอกาสนี้
อันหนึ่งได้มีรับสั่งเพิ่มเติมว่ามีได้เป็นการลำบากแต่ประการใด
ที่จะทรงพระดำเนินไปเพื่อทรงทักทายประชาชนในโอกาสต่าง
ตรงกันข้ามทรงเกรงใจและทรงห่วงใยที่ประชาชนได้อดทนนั่งรอเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทท่ามกลางสายฝนจริงๆ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงข้าพระพุทธเจ้าเหล่าประสบกนิกรทางสังคมออนไลน์
และชาวไทยทุกผู้ทุกนามอย่างหาที่สุดมิได้ ในสังคมออนไลน์ต่างก็พากันแชร์ข้อความดังกล่าวของดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นจำนวนมาก
พร้อมใจและก็พร้อมใจกันโพสต์ข้อความถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ประชาชนตัวเล็กๆประชาชนชาวไทยอย่างพวกเรานะคะรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีที่ได้เห็นข้อความที่คุณดี้นิติพงษ์หอนาคช่วยกันแชร์กันในครั้งนี้ด้วยนะคะ